มาตามกรณีที่ชาวอุยกูร์ ยี่สิบ คนหลบหนีจากห้องคุมขังควบคุมตรวจคนเข้าเมืองสะเดาจังหวัดสงขลานะคะ
ตอนนี้แม้ว่าจะออกกำลังตามหากันอย่างเต็มที่ก็ยังคงไร้วี่แวว
การว่าน่าจะหลบหนีเข้ามาเลเซียไปแล้วนะคะ
ซึ่งผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะลงพื้นที่ตรวจสอบด้วย
วันนี้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองในอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาและสื่อจากสำนักต่างๆ
ก็ยังคงรอพลตำรวจโทสุธิพงศ์วงปิ่นผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
และพลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่จะเดินทางไปติดตามความคืบหน้า และตรวจสอบกรณีชาวอุยกูร์ ยี่สิบ คน ที่แหกห้องขัง
วนการอยู่เบื้องหลังด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามชาวอุยกูร์ที่แหกห้องควบคุมนี้ไม่ใช่ผู้ต้องหาคดีร้ายแรง
การกักตัวก็เป็นไปตามหลักสากล
โดยแบบแปลนห้องกักขังก็เป็นไปตามรูปแบบทั่วไปนะคะ
ไม่ได้มั่นคงแข็งแรงผนังไม่ได้เสริมเหล็กอย่างแน่นหนา
โอกาสที่จะทุบทำลายก็เลยเป็นไปได้สูง
แต่พลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งการให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
เพราะก็ถือว่ามีความบกพร่องค่ะ